รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำเจ้าหน้าที่นะคะเข้าตรวจค้นห้องในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
ย่านเมืองทองธานีแล้วก็พบนะคะว่าภายในห้องเนี่ยมีระเบิด
ในนั้นมีวัตถุระเบิดอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งจับกลุ่มตัวเจ้าของห้องได้ด้วย
เขาบอกว่าระเบิดกลุ่มนี้เขาเก็บได้เอามาสะสมไว้ไม่เคยเตรียมเอาไปก่อเหตุอะไร
แต่ทีนี้สืบสวนทางลับเข้าไปพบว่าเป็นแก่นำกลุ่มแดงฮาร์ดคอร์
หรือว่ากลุ่มเดียวกับนายโกตินั่นเองนะคะ
พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมกำลังทหารใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ
หลังจับกลุ่มตัวนายกริชชาพลภูลศิลป์เป็นชาวยะลา
ได้ในภายในอาคารดังกล่าวนะคะโดยมีข้อมูลบอกว่ามีวัตถุระเบิดซุกซ่อนอยู่ภายในห้องนี้
จากการตรวจค้นภายในห้องมีข้าวของกระจัดกระจายเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน
แต่ว่ามีเสื้อผ้าแขวนไว้หลายชิ้นและยังไปพบกระเป๋ากล้อง
ทั้งนี้ไปพบระเบิดปิงปองประกอบเองสี่ลูกระเบิดไปบอมระเบิดไปบอมสองลูก
ถูกวางซุกซ่อนอยู่ใต้สิ่งของที่กระจัดกระจายตามพื้นนั่นแหละ
นายกริชาพลยอมรับบอกว่าตัวเองเป็นเครือข่ายของนายโกติจริงนะ

มาก่อนเลยค่ะ เอ็มยี่หกอยู่ไหมมาดูดิ

พล

ค่ะ

ก็

ก็ไม่เคยไปก่อเหตุมา

รองผบต.